การเมืองไทยถ้าถึงการเลือกตั้งเนี่ย
คือเอาละพักการเมืองต่างถ้าเขามีแคนดิเดตนายก
ก็เสนอกันได้เต็มที่เพราะนายกสมัยหนึ่งก็
ตามวาระก็สี่ปีใช่ไหมครับตามรัฐธรรมนูล
เป็นได้ไม่เกินแปดปีใช่ไหมอาจารย์

ถ้าอย่างนี้ในในมุมมองของอาจารย์มองว่า
จะเป็นตัวพลเอกประยุทธ์เองหรือว่าพักที่จะไป
เป็นคันดิเดตนายกของเขาเนี่ย เขาจะเสนอโมเดลยังไง
ในการเลือกตั้งหรือว่าเขาจะเขาจะใช้โมเดลยังไงฮะ

ตกลงพลเอกประยุทธ์จะอยู่แค่สองปีเลยฮะ
อันนี้ผม ผมไม่รู้อะสิคือ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราคุยกันนี่คือ
บนสมมุติฐานของคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ
ให้นับแปดปีใช่ไหมนับแปดปีไปจบปีสองห้าหก
แล้วถ้าถึงเวลานั้นมีการแก้รัฐธรรมนูญล่ะ อุ้ยอาจารย์
แล้วถ้าถึงเวลานั้นมีการร่างรัฐมนูลใหม่ล่ะ
แล้วเอาเรื่องนายกแปดปีออกไปล่ะ
อ๋อนี่มีคนนี่มีคนเขาเสนอให้ให้ถามไปตอนวันเลือกตั้งพร้อมๆ

นั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง
แล้วสุดท้ายพอเรื่องนายกแปดปีไม่มีอยู่อีกแล้ว
รัฐมนูลจะแก้รำนูลหรือร่างรัฐมนูลใหม่ทั้งฉบับก็ดี

ตกลงพลเอกประยุทธ์ท่านอยู่สองปีเหรอฮะ

กลัวมีคนจะพยายามเตรียมการแล้วนะเนี่ย

ผมคิดว่าสังคมรับรู้อะไรได้เร็วขึ้น
ก็คงไม่ได้คิดอะไรเหมือนคนที่ฝ่ายที่เชียร์คุณประยุทธ์นะ
ผมไอ้หลายคนที่คิดว่าม็อบลงถนนจุดไม่ติด
มันจะจุดติดเพราะประเด็นนี้แหละ
นี่กะจะชวนคุยว่าจะเป็นบิ๊กตู่สองบิ๊กป้อมสองหรือว่าบิ๊กตู่สองคุณอนุทินสองหรือบิ๊กป้อมสองบิ๊กตู่สอง
นี่กลายเป็นโอ้นี่เป็นประเด็นที่
คือคนต้องระวังนะครับบางทีถ้าจะแก้รัฐมนูลเนี่ย
เพราะว่ากลัวพวกประเภทแบบสอดไส้ประเภทลักษณะแบบนี้
คือถ้าไม่ไม่คือถ้าไม่ชัดเจนหรือก็ว่าคุณประยุทธ์เองต้องแบบชัดเจนว่า
กฎหมายว่าว่าอย่างนั้นแต่ว่าถ้าตัวเองอมพนังไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
มีคนแก้เพื่อตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยผมว่าจะกลายเป็นปัญหา
นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ที่คนเสนอโมเดลสองบวกสองแล้วท่านอยู่ทุกโมเดลเนี่ย
ไม่ว่าจะประวิทย์หรืออนุทินจะมารอบหลังเนี่ย
ที่เขาสยบยอมเพราะอะไรท่านมีสองร้อยห้าสิบสว
ลองไม่มีสองร้อยห้าสิบสวสิครับไม่มีใครจะมาถามคุณประยุทธ์เลย
มันจะเป็นโจทย์ใหม่แบบนี้แต่ทุกวันนี้ที่เขารู้เขาสู้ท่านไม่
ได้เพราะท่านมีสองร้อยห้าสิบสว สวยังยังเหลืออีกหนึ่งปี
ยังเลือกนายกได้อีกหนึ่งครั้ง ร่วมเลือกกับ สส ใช่ครับถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อย่างที่ท่านอาจารย์วรชิตบอกนั่นแหละคือวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าตัวเลขพรรคไหน
มาเท่าไหร่นะยังไม่เลือกตั้งแต่ที่แน่ๆพรรคสว
นั่งรออยู่ละสองร้อยห้าสิบเสียงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
กลไกในการเลือกตั้งวันนี้ยังอยู่กับบทบรรยัติมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง

ที่สวยังมาร่วมโหวตเรื่องนายกได้
คราวนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งเนี่ย
ถึงจะมีการออกแบบระบบเลือกตั้งอะไรไง
ในสภาพความจริงมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
หรือแม้กระทั่งการรวมเสียงสอสอให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเลยไม่ต้องไปพึ่งเสียงสวเลย
อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ในสภาพความจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันเกิดได้ยากเพราะสอสอนั้นเนี่ยมีความหลากหลายทั้งในเชิงที่มา
ความหลากหลายทั้งในเชิงอุดมการความหลากหลายทั้งในเชิงผลประโยชน์ทางการเมือง
ซึ่งโอกาสที่จะทำให้สอสอมีเอกภาพเหมือนสวเนี่ยที่เราเห็นเวลา
โหวตอะไรก็ตบเท้าซ้ายหันขวาหันคนแตกแถวน้อยมากหรือบางทีก็ไม่มีเลยเนี่ย
เป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้
ใหญ่วันนี้ของพลเอกประยุทธ์ก็ดีของพลังประชารัฐของรวมไทยสร้างชาติ
จึงไม่ใช่การเป็นพักอันดับหนึ่งแต่ขอให้เกิน ยี่สิบห้า ที่นั่งเพื่อเสนอแคนดิเดตนายกได้
นะแล้วสองพักเนี้ยพักไหนมากที่สุดในระหว่างสองพักนี้
ก็จะเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นการเมืองแบบพักพี่พักน้อง
อาจารย์แต่ว่า ต่อให้มีเสียงสองร้อยห้าสิบสวสนับสนุนให้เป็นนายก ครับ

ตั้งรัฐบาลได้เดี๋ยวแม่เหล็กมันดึง

มันมีแม่เหล็กแล้วมันมีการดึงเองครับ
บรรดาพรรคการเมือง ต่างๆ กล้วยเขาเคยแจก มาแล้วอะ

คือกล้วยก็แจกมาแล้วเอาแค่มันแก้ว
เขาโยนให้เขาก็กินฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง